แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้

เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
อุ้ยตายแล้วสุดสัปดาห์นี้คุณผู้ ชมค่ะใช่เลย
คุณแม่จะพาคุณผู้ชมรวมทั้งลูกกาวด้วยนะคะ

มีเพียงหนึ่งเดียวในโลก

คุณแม่คะคุณแม่พูดมาขนาดนี้นี่นะคะ

ไปรวยในช่วงแม่บ้านพารวย

อร่อย อาหารแน่

ว้าว ว้าว ว้าวแม่ หนักนะเนี่ย มันงงอะไรอร่อยแต่กินไม่ได้อะ ไม่เอา อะไร ทำไม ลูกเกา

ความรู้จักกับเขาเลยไหมในช่วงนี้ค่ะ
แม่บ้านพารวย
แม่บ้านพารวย
คุณกัน กันชนกตะมามูล
เจ้าของธุรกิจโกคูเดระ

ที่นำเอาดินไทยมาปั้นเป็นดีไซน์อาหารหลากหลายชนิด
กวาดรายได้หกหลักในเวลาไม่ถึงปี
และอยู่กับเราแล้วนะคะคุณกันเจ้าของธุรกิจโกคูเดระ

ดูอร่อยแต่กินไม่ได้ของมันเป็นแบบนี้ก็เข้าใจหรือยังสกาวเข้าใจหรือยัง

กาวเห็นแล้วมันน่ารักกระจุกกระจิ๊กมากเลย

น้องกันก่อนอื่นเลยนะถามน้องกันก่อนดีกว่าว่าชื่อร้านว่า กูคูเดระแปลว่าอะไรคะ
คือเป็นชื่อที่มาจากตัวการ์ตูนญี่ปุ่นนะคะ

ที่ตัวเองชอบดูเฉย

จากเรื่องรีบอร์นค่ะ อ๋อ

รีบอร์นนี่มันเป็นคอร์สทำหน้าเปล่า

สุดจิ๋วน่ารักแบบนี้เกิดจากอะไรจ๊ะ?
ก็คือเป็นคนชอบทำงานเกี่ยวกับศิลปะด้วยค่ะ
แล้วก็คือที่บ้านมีเคยมีขายเคสบินปั้นด้วยค่ะ
เขาเคยขายกันก่อนรู้จักวัตถุดิบว่างั้น มีความคุ้นเคยกับวัตถุดิบ อะไรพวกนี้อยู่แล้ว
แต่ว่าไม่ได้เรียนศิลปะมาไม่ใช่เหรอ?
ค่ะก็คือรู้สึกว่าแบบเหมือนเราน่าทำได้ก็เลยลองทำดู
แล้วมันกระจุกกระจิกล็อกตุนเล็กๆน้อยๆอะคุณแม่ดูสิมันปานีตนะแต่ละชิ้นน่ะ

ชิ้นแรกจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ

เป็นพวกแฮมเบอร์เกอร์เลยค่ะ

นี่คืออันชิ้นแรกคือขนาดประมาณนี้ป่ะคะ?

หรือว่าเล็กหรือว่าเป็นอย่างนั้นเล็กอย่างนั้น

ตอนนั้นฝีมือยังไม่ค่อยชำนาญนะ
จะทำของแบบละเอียดเท่านี้ไม่ได้

จะเป็นอาหารไทยจะเป็นส้มตำอะค่ะ

ไหน ไหนไหน โอ้ย ดูสิมีน้ำพริกปลาทูด้วย

ใครเป็นคนคิดหน้าตาอาหารนะเนอะ
เพราะจริงกว่าเราจะปั้นออกมาเราก็ต้องจินตนาการว่าหน้าตามันเป็นยังไง

ก็คือดูตามซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะแล้วก็อาหารที่เราชื่นชอบชื่นชอบกินด้วย
เราชอบอยู่แล้วด้วยเป็นคนชอบทานแน่เลยอะสินค้าที่โดดเด่นคือตัวไหนคะ
โดดเด่นก็จะเป็นที่สร้างชื่อเลยให้กับเราเลย
จะเป็นต่างหูกับกิฟต์อะค่ะ ที่ส่วนมากคนจะ สั่ง สั่งสั่งเยอะอยู่ อ๋อ อัน นี้เหรอ
นี่ใช่ไหมกิฟต์แม่ดูสินี่ เออน่ารักอะ
น่ารักอะถ้ามีลูกเนอะจะให้ลูกติดอะ
อย่างนี้ลูกค้าให้การตอบรับยังไงบ้างจ๊ะน้องกัน

ดีขึ้นใช่ไหมดีขึ้นนี่หมายความว่าแรกได้ขายได้วันละสองชิ้นเหรอคะ
ถ้าเริ่มขายแรกก็คือขายได้น้อยค่ะ
เพราะว่าเราเริ่มทำแล้วก็เหมือนการทำยังไม่ลงตัวค่ะ
หมายถึงฝีมือเรายังไม่ลงตัวแต่อยากรู้ว่าสิ่งที่น้องกันสามารถจะเขาเรียกว่าสร้างตลาดให้เติบโตได้คือไม่ได้ขายเฉพาะในเมืองไทยนะคะ
ตอนนี้สินค้าตรงหน้าเรานี่ส่งออกต่างประเทศแล้วด้วยส่งไปที่ไหนบ้างคะ
ก็มีทางไต้หวันแล้วก็สิงคโปร์ค่ะ

ถ้าทางไต้หวันมันจะเป็นแค่สั่งผ่านเว็บไซต์ค่ะคือจะต่อคนนึงก็จะไม่ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ถ้าสิงคโปร์จะมีแบบว่าวางขายที่เป็นหน้าร้านค่ะ

เราไปเอามาจากไหนหมายถึงว่าเขามารู้จักเราได้ยังไงอะคะ
ก็เขาน่าจะมาจากที่แบบเหมือนเคยลงบทสัมภาษณ์ไว้ในเว็บไซต์นึงอะค่ะ เขาเลยติดต่อมา อ๋ อ
แล้วราคาถูกที่สุดนี่คือชิ้นไหนคะ?
ถูกที่สุดก็จะเป็นกิ๊บติดผมค่ะ

นี้จะขายถ้าในต่างประเทศจะแปดสิบเก้าบาท
อุ้ยก็ถูกเนาะ แปดสิบเก้าบาทแต่ว่ามันเป็นงานฝีมือ นะและ ใช่ แปดสิบเก้าถึงเก้าสิบเก้าบาท
ถ้าเกิดว่าเราขายในไทยล่ะคะ สามสิบบาทเอง สามสิบบาทค่ะ เดี๋ยวจะช้อนหัวกันมาหอม แต่ว่ายังไม่ได้สระผม แล้วสูงสุดล่ะคะ อ๋อไม่เป็นไรงั้นก็
น้องกัน สูงสุดจะเป็นตอนนี้จะเป็นสร้อยค่ะกับกำไร สร้อย เป็นที่ใส่ในขวดโหลอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ไหน สร้อยไหนแพงสุดลูก อ๋อ

คือมีมิติไม่ใช่แข็งด้านไง

วันวาเลนไทน์อย่างนี้นะเป็นกระปุกแล้วพี่จะใส่ชื่อตัวเองเข้าไป

เธอทำสักร้อยชิ้นไปแจกผู้ชายแจก
ชายแจกผู้ชาย ใส่ใส่ ว้าย
ก็ดีนะแม่ ดีให้เป็นที่ระลึกไงเพราะว่าแม่จะไม่อยู่แล้ว

ไม่ใช่ค่ะพูดเล่นนะคะแม่แม่จะไปเที่ยวไง

แล้วถ้าในเมืองไทยขายเท่าไหร่คะอันนี้
สร้อยจะร้อยหกสิบถึงสองร้อยห้าสิบ

แล้วท่าทางจะสติดีสมาธิดีด้วยเนอะ
ใช่ไหมมันต้องแบบว่าตั้งทำด้วยความประนีต
เอาเป็นว่าเราทำความรู้จักกับคุณกันเจ้าของธุรกิจ

เดี๋ยวช่วงหน้ามาให้สาธิต
ให้พวกเราได้เห็นนะคะว่าวิธีการในการทำ
จิลเวอรี่จิ๋วเก๋แบบนี้เขาทำยังไงกันบ้าง
ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ